ท่านผู้ชมครับมีลูกสาวนะฮะที่มีอาการทางจิตประสาทนะครับ
สองทุ่มที่ผ่านมานี่เองนะครับในพื้นที่ของสนทุ่งสองห้องนะครับ
ที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านที่มีลูกกรงเหล็กนะครับเป็นบ้านชั้นเดียว
ตรงทางเดินที่อยู่แถวแถวในบ้านเนี่ยนะฮะ นายเกษมอายุห้าสิบแปดปีเสียชีวิตอยู่นะครับ
ในสภาพถูกมีดฟันที่กลางหน้าผาก ส่วนอวัยวะเพศถูกตัดทิ้งไปทั้งพวงเลยนะครับ
ทั้งหมดเลยนะฮะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยสืบไปสืบมามีคนเห็นด้วยคือลูกสาวนะ
ลูกสาวของผู้ตายอายุยี่สิบเก้าปีหลังก่อเหตุก็หนีไปนะครับตอนนี้กำลังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
ผู้ที่เป็นเพื่อนบ้านแล้วเขาเห็นเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่า ก่อนจะเกิดเหตุนะครับ
นายเกษมเนี่ยเขากลับมาจากโรงพยาบาลไปล้างแผลที่รถล้มมาแล้วก็กลับมาที่บ้านนั่งอยู่หน้าบ้าน
ลูกสาวเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยหรอกปกติเนี่ยเห็นว่าเดินทางมาหา
แล้วก็เหมือนกับพูดคุยกับพ่อแล้วก็ชวนพ่อเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านสักสิบนาที
เขาก็เห็นว่าลูกสาวเนี่ยเดินออกมาจากบ้านพร้อมกับเสื้อเนี่ยเปื้อนคราบเลือด
แล้วก็ถือกระเป๋าใบเล็กด้วยก็ลักษณะเหมือนรีบเดินหนีไป
นี่ฮะจนมารู้ว่าอ้าวนายเกษมถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ส่วน อดีตภรรยาของผู้ตายนะครับก็คือแม่ของคนก่อเหตุเนี่ย
ก็มาดูศพแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยเลิกกับนายเกษมไปนานแล้ว
ตั้งแต่ลูกยังเล็กแล้วพอลูกสาวที่ก่อเหตุเรียนอยู่ม๑
สามีก็ขอลูกมาเลี้ยงเองเธอก็คอยส่งเสียค่าใช้จ่ายอะไรให้
ทีนี้พอลูกสาวเรียนอยู่ม๓เนี่ยมีปัญหาก็คือไปมีแฟนแล้วติดแฟน
แล้วแฟนพาไปเสพยาเสพติดจนถึงขั้นลูกเนี่ยมีสติผิดเพี้ยนไป
เดือนกันยายนปีที่แล้วพาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วพอออกมาแต่ลูกก็ยังมีอาการอยู่ต้องไปหาหมออยู่เป็นประจำ
คือลูกเนี่ยพอมาอยู่กับพ่อแต่พอมีปัญหาก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแล้วนะ
ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรกับใครเหมือนกันนานจะมาหาพ่อสักทีนึง
แล้วพอค่ำนี้มาหาพ่อไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะอาจจะทะเลาะอะไรกัน

ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อเพราะเขาอะไม่ถึงเขาจะอาการไม่ปกติอะไรยังไงเขาก็ไม่เคยที่แบบจะทำร้ายขนาดนี้แต่ถามว่าครั้งแรกทำร้ายคุณแม่เนี่ยเมื่อนานมาแล้วตอนนั้นที่เราไม่รู้ เนี่ยผมรุนหมดตรงเนี้ยไม่มีเหลือเลยผม ลูกสาว เขาทำร้าย แต่ตอนนั้นอะ น่าจะปีนึงแล้วคืออยู่ในช่วงที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินยังไม่ได้ถึงขั้นศาล เป็นปีได้ไหม ปีปี
เราก็เลยเหมือนเขาก็สองจิตสองใจเหมือนว่าไม่ไว้ใจใครอะไรทั้งหมดเลยเขาก็จะเอาเด็กไปนี่เราไม่ให้เอาไปเพราะเรารู้แล้วว่าเขาไม่ปกติ แม่ก็เคยถูกทำร้าย
นี่ฮะตอนนี้ผู้ก่อเหตุยังหลบหนีไปอยู่นะครับตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อฮะ นะ